คุณผู้ชมค่ะตั้งแต่โควิดสิบเก้าระบาดเนี่ยหลายคนก็ผันตัวเองมาเป็นพ่อค้าแม่ค้าออนไลน์กันเยอะแยะมากขึ้นเนาะ
วันนี้มีเรื่องราวน่ารักจากแม่ค้าตัวน้อยน่ารักมากผู้จะฉะฉานช่วยคุณพ่อคุณแม่มาไลฟ์ขายของผ่านช่องทางออนไลน์
แล้วน้องเขามาไลฟ์ขายอะไรพร้อมแล้วติดตามกันเลยกับช่วงของส่องทั่วไทยไปกับใบตอง
คุณผู้ชม ดิฉันไปส่องเจอแม่ค้าตัวน้อย พูดจาฉะฉานน่ารักตั้งใจแนะนำสินค้าจาก เฟซบุ๊ก ของบีริยาณหนองรีนะคะ
ก็เป็นแม่ค้าตัวน้อยนะคะร้องเพลงไปด้วยเต้นไปด้วยขายสินค้าไปด้วย
แล้วก็มีคุณแม่ของน้องเนี่ยคอยนั่งบอกอยู่ข้างบอกราคาสินค้า
แล้วระหว่างนั้นก็มีลูกค้าเข้ามาอุดหนุนมาเยอะเลยมาแสดงความคิดเห็นมาชื่นชมน้องว่าโอ้โหน้องน่ารักมากดูสิคะตั้งใจขายมากเลย
แล้วที่ทำเอาตื่นเต้นสุดๆคุณดูนะว่าเป็นภาพอะไรเป็นภาพของน้องค่ะกำลังเลี้ยงด้วงสาคู
คุณนึกออกไหมคะ แต่คุณดูน้องดิ ไม่มีทีท่าว่าจะกลัวเลยช่วยคุณแม่ดูค่ะ จริง จับได้สบายเลย
แล้วเดี๋ยวพาไปทำความรู้จักกับคุณแม่กับน้องนะคะคุณแม่ชื่อว่าคุณบุภารัฐอำนวยพรสถิตอายุสี่สิบห้าปี
และแม่ค้าตัวน้อยคนนี้เด็กหญิงตรีรัตน์หรือว่าน้องพิมรี่เอ่ย อายุสี่ขวบ
เรียนอยู่ชั้นอนุบาลสองโรงเรียนอนุบาลชนบุรี
ต้องพูดแบบน้องน่ารักอนุบันสองนะคะ
น้องยังสี่ขวบอยู่เลยคุณแต่เวลาว่างเนี่ยคุณคุณแม่กับน้อง
เขาจะไลฟ์ขายของประมาณวันละหนึ่งถึงสองชั่วโมง
หลังจากนั้นก็จะมาเตรียมสินค้าแล้วก็แพ็คส่งให้กับลูกค้า
แล้วพอว่างจากการไลฟ์เขาก็จะไปทำอะไรต่อรู้ไหม
เลี้ยงด้วงสาคู แล้วก็คัดแยกล้างทำความสะอาดเลี้ยงด้วงสาคู
แล้วก็นำไปทอดบรรจุใส่ถุงขายแล้วก็แพ็คส่งลูกค้า
แล้วน้องน้องพิมรี่เอยเนี่ยก็มาช่วยคุณพ่อคุณแม่ขาย
ด้วยความตั้งใจแบบมากเลยคุณดูเห็นไหมความตั้งใจของเด็กน้อยอะนะ
เนื่องจากสถานการณ์โควิด สิบเก้า นี่แหละก็มีความกังวล

ก็เลยหันมาศึกษาการเพาะเลี้ยงด้วงสาคูแบบจริงจัง
เน้นสะอาดเลยตัวอวบใหญ่เลย
และยังมีการผสมพ่อพันธุ์แม่พันธุ์เองด้วยนะ
แล้วมีลูกสาวเนี่ยคอยช่วยคอยเก็บตัวด้วงสาคู
ด้วยความใส่ใจไม่มีเกรงกลัวอะไรเลย
คุณแม่ก็เลยอยากจะหารายได้เสริมเพิ่มเติม
ก็เลยทดลองขายผ่านช่องทางออนไลน์ดูด้วย
แล้วลูกสาวจริงลูกสาวชื่อว่าน้องเอ๋ยนะคะ
น้องเอ๋ยก็อยากมาช่วยคุณแม่
คุณแม่ก็เลยเห็นว่าเดี๋ยวนี้เวลาไลฟ์ต้องมีการตั้งชื่อให้มันเก๋ไหม
คุณแม่ก็เลยตั้งชื่อให้น้องตอนไลฟ์ว่าน้องพิมรี่เอย อ๋อ
เอาไปแข่งกับพิมพ์ลี่พาย ใช่
น้องมาช่วยขายแล้วทำให้ยอดขายดีขึ้นนะคุณ
ดีกว่าแม่ขายมากแม่บอกอย่างนี้
ตั้งแต่นั้นมานะคะน้องพิมรี่เอยเขาจะคอยมาช่วยคุณแม่ไลฟ์อยู่ข้างตลอดเลย
เอาเป็นว่าใครสนใจอยากจะอุดหนุนน้อง
ด้วงสาคูแบบทอดแบบอะไรต่างหรืออยากเพาะเลี้ยงอะไรอย่างนี้ค่ะ
อยากไปอุดหนุนอยากไปดูความน่ารักของน้องนะคะ
บีรยานะหนองรีนะคะก็เข้าไปดู

หรือใครที่สนใจอยากจะเพาะเลี้ยงอย่างนี้ลองศึกษา

น่ารักเนอะ